ในเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
มันก็มีข่าวเกี่ยวพันกับคนที่ลงสมัคร

พูดถึงนะครับเรื่องการบริหารงานของสภากรรมการในชุดปัจจุบัน
ซึ่งเข้าข่ายทุจริตนะครับเนื่องจากว่าทำให้สมาคมฟุตบอลนั้นเสียหาย
ที่ยังเหลือเวลาอีกสี่ปีด้วยกัน
สมาคมนะครับก็ชี้แจงเรื่องนี้ครับบอกว่าสิ่งที่คุณวรวีพูดเนี่ย
คดีมันยังไม่สิ้นสุดเพราะว่าล่าสุดสมาคมก็มีการยื่นอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาในศาลชั้นต้นไปแล้วครับ
แล้วก็มีการ ยื่นคำร้องขอทุเลาการบังคับคดีไปเรียบร้อยด้วย
ณขณะนี้ครับสมาคมเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเงินก็จริง
แต่ว่าพอมีการยื่นคำร้องทุเลาการบังคับคดีนะครับแล้วก็มีการยื่นอุทธรณ์ไปเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับสมาคมเพราะสุดท้ายเนี่ยคดีมันยังไม่ได้สิ้นสุดไง นะครับ ค่ะ
ส่วนสาเหตุที่บอกเลิกสัญญากับสยามสปอร์ตนะครับ
ให้เป็นอำนาจของคู่สัญญาอีกฝ่ายแต่ผู้เดียวและไม่สามารถกำหนดทิศทางการบริหารสมาคมได้
แล้วก็ นอกจากนี้ครับระหว่างการสืบพยานในคดีดังกล่าว
ยังพบหลักฐานการโอนเงินระหว่างบริษัทคู่สัญญากับคุณวรวี
ซึ่งเอกสารการสั่งจ่ายระบุให้จ่ายแก่สมาคมฟุตบอล
เป็นจำนวนเจ็ดล้านบาทแต่เงินดังกล่าวนั้นก็ถูกโอนเข้าบัญชีของ
นายวรวีแทนตอนนี้ครับก็เอาตรงก็คือแฉกันไปแฉกันมา
หลักฐานใครเหนือกว่าถ้าไกลเกลี่ยกันไม่ได้ก็ไปสู้กันในศาลต่อนะครับ
เชื่อว่าเดือนกุมภาพันธ์น่าจะเข้มข้นเพราะว่าเข้าสู่ช่วงของการเลือกตั้งแล้ว